ความคืบหน้ากรณีที่ตำรวจปราบปรามยาเสพติดสองนำกำลังชุดปฏิบัติการสยบภัยรี
เข้าไปตรวจสอบที่บ้านหลังหนึ่งเพราะถือว่าเป็นเครือข่ายค้ายาเสพติดและการฟอกเงินแล้วก็มีการยึดทรัพย์มา
ทรัพย์ที่ยึดมานั้นส่วนหนึ่งเป็นสิ่งมีชีวิต
นั่นก็คือแมวหกตัวที่หน้าตาน่ารักทีเดียวนะฮะ
แล้วก็ตัวคนที่เลี้ยงดูหรือว่าเจ้าของที่เลี้ยงดูเขาบอกว่า
โอ้โห แมวเหล่านี้ไม่น่าจะยึดไปขายท่อตลาดเลย
ก็เจ้าหน้าที่บอกว่าเนี่ยการซื้อแมวเนี่ยมันเป็นแมวพันธุ์ต่างประเทศ

ว่าเงินนี้ซื้อมาด้วยเงินสะอาดก็ต้องยึด
นะครับย้อนรอยนิดหนึ่งนะฮะ
ก็อย่างที่บอกไปว่าตำรวจปราบปรามนำชุดปฏิบัติการสยบภัยรี
เข้าตรวจค้นบ้านหลังหนึ่งพื้นที่อำเภอแกลงจังหวัดระยอง
เพื่อจับกลุ่มนายทัศเทพอรุณหรือว่านุ๊ก

ข้อหาสมคบกันกระทำความผิดเกี่ยวกับยาเสพติด
แล้วก็ฟอกเงินที่ได้จากการค้ายาเสพติดนะครับ
ซึ่งเป็นเครือข่ายของนายสรกิจสนสิริหรือว่ากุ๊กระยอง
ผู้ต้องหาที่ถูกจับไปก่อนหน้านี้เมื่อเดือนมกราคมที่ผ่านมานะครับ
การทำหน้าที่ของตำรวจปราบปราม
ก็ไปสามารถยึดทรัพย์มูลค่ากว่า สามสิบห้า ล้านบาทคุณ
ทั้งบ้านทั้งรถหรูอะไรต่างนานานะครับ

แมวสายพันธุ์ต่างประเทศอีกหกตัวที่ถูกทิ้งไว้ที่บ้าน
แล้วก็แมวทั้งหกตัวทางผู้ใหญ่บ้านของตำบลทางเกวียน

เจ้าอะไรก็ว่าไปนี่หลายชื่อเลยนะฮะ
เป็นแมวต่างประเทศหน้าตาน่ารักทั้งสิ้นเลยนะครับ

ทางปปศได้ประกาศดำเนินการขายท่อตลาดแมวทั้งหกตัว
ซึ่งคณะกรรมการตรวจสอบทรัพย์สินตั้งราคาขายที่ต่ำกว่าท้องตลาดนะคุณ
และจะขายแมวทั้งหกตัวพร้อมกับกรงขังและอุปกรณ์แบบยกชุดเลย
ราคาเริ่มต้นเหมาไปเลยนะคุณนะ
ตัวพร้อมอุปกรณ์เนี่ยนะครับ เก้าหมื่น บาท
โดยผู้ที่จะประมูลก็เริ่มไปดูแมวที่บ้านที่รับดูแลแล้ว
ในเวลาเก้าโมงเช้าที่ผ่านมา

ท่านก็ลงทะเบียนขอเข้าประมูลที่ศาลาประชาคมของอำเภอแกลงจังหวัดระยอง
แล้วก็เวลาบ่ายโมงจัดให้มีการสแกนไทยชนะ
และใช้มาตรการในการคุมเข้มโรคโควิด สิบเก้า นะครับ

บ่ายสองโมงเป็นต้นไป
อ้าวเตรียมแล้วคุณเตรียมค้อนทุบโต๊ะ

ทุบโต๊ะทำไมก็เวลาประมูลเหมือนมีค้อนทุบโต๊ะ
คุณอาริยาให้เท่าไหร่เก้าหมื่นเอาไหม

ถ้าคุณสืบสกุลให้เพิ่ม เก้าหมื่นหนึ่ง บาท
สืบสกุลก็ได้ไปคุณอริยาก็สู้กันไปเรื่อยนะฮะ
นี่เขาก็เอาทรัพย์สินออกมาเหมือนประมูลหรือขายท่อตลาดนี่แหละนะคุณนะ
ใช่ค่ะเอาจริงนะคือก่อนหน้านี้

แล้วมันเวลามันผ่านมาทุกตัวเนี่ยนะ
บอกเลยว่าเชื่องมากแล้วก็คุ้นคุ้นกับคนง่าย
ใช่ครับผู้ใหญ่บ้านไม่ประมูลเองเหรอ?

ถือว่าเป็นการขายท่อตลาดทรัพย์สินทั้งหกนะฮะ
เจ้านี้ก็เริ่มต้น สองหมื่นสามพัน บาท
ก็แล้วแต่สายพันธุ์อะไรมันไป
อันนี้ทำหมันแล้วไงคุณราคาก็จะถูกลง

เพราะว่าถือว่าไปทำหมันแล้วแล้วก็ไม่สามารถที่จะผสมพันธุ์มีลูกได้อีก
ใช่แหมนี่คุณสืบสกุลพูดไปถึงผู้ใหญ่บ้านไม่เลี้ยงไว้

เพราะว่าถ้าท้องตลาดขายตัวหลายบาท
บางตัวสวยเนี่ยตกไป ห้าหมื่น เจ็ดหมื่น ครับ ใช่ค่ะ